ท่านผู้ชมครับเราตามเจอตัวแล้วนะฮะทั้งหญิงสาวผู้ที่ต้องการสักลายพญานาคที่แผ่นหลัง
ค่ะซึ่งเธอก็ศักดิ์ไปแล้วล่ะแต่มันไม่ตรงปกค่ะไม่ตรงปกอย่างแรงเธอบอกนะฮะ
แล้วก็ช่างศักดิ์นะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะเหตุผลของแต่ละฝ่ายนะ
แต่ไปดูจุดเริ่มต้นก่อนฮะหญิงสาวคนนี้โพสต์ภาพแผ่นหลังของเธอตรงเนี้ย
แล้วมีลายศักดิ์พญานาค แล้วก็บอกว่าโอ้โห มันไม่ตรงปกอะ ค่ะ
จากพญานาคในแบบที่เห็นเห็นไหม สิ่งที่อยากได้คือภาพซ้ายมือ ใช่
สวยสง่า ดูหน้าเกรงขาม แต่พอออกมาโอ้โหมันเป็นแบบลักษณะงูเขียวตัวอวบ
บอกอย่างนี้นะฮะเธออยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับทุกผู้ชมครับ
เธอโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คของเธอนะฮะต้นแบบรอยสักกับรอยสักที่ได้
แล้วก็บอกว่าก็ได้ถามไปยังช่างศักดิ์แล้วนะ คือตอนนั้นคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันก็ให้ความเห็นต่างๆนานานะ
เธอก็บอกว่าเธอก็ถามไปยังช่างศักดิ์นะช่างศักดิ์เองก็ตอนนั้นก็โพสต์ข้อความตอบโต้เธอทางสังคมออนไลน์
บอกว่านี่เลือกภาพที่ดีที่สุดให้แล้วนะแค่รอยสักไม่ตรงปกเนี่ยทำไมต้องต่อว่ากันเสียหายหายด้วย นะ
ผู้สื่อข่าวของเราประจำนครศรีธรรมราชนะฮะตามไปเจอทั้งสองฝ่ายแล้วเอาหญิงสาวก่อนนะ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับเธอชื่อนางสาวสุพรรณีนะฮะอยู่ตำบลบางจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
นี่เปิดรอยสักของจริงให้ดูลักษณะแบบนี้นี่นะฮะหลายเดือนก่อนเนี่ยเธอบอกว่าเธอฝัน
ว่าขณะนอนอยู่เนี่ยที่บ้านเนี่ยมีพญานาคเลื้อยเข้ามาในบ้านแล้วเลื้อยผ่านที่แผ่นหลังของเธอ
จากนั้นทุกคืนเธอจะมีอาการรุ่มร้อนที่แผ่นหลัง ก็เลยเอาแบบพญานาคไปให้ช่างศักดิ์ที่ร้านแห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่าให้ศักดิ์ให้หน่อย แบบซ้ายมือนี่แหละ ช่างศักดิ์คิดราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ก็ให้ศักดิ์
พอศักดิ์เสร็จเรียบร้อยอ้าวออกมาเป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนกันเลย
คือ อันนู้นอันนี้ ยังก็เสียใจมาก ที่เรารักเลือกแม่ไปอย่างดี แต่จังทำให้เราแบบนี้อะค่ะ พูดเล่นไม่ออกอะ
ใจรักมากพี่เลยเลือกแบบไปอย่างสวยงาม
นี่นะคะเธอก็บอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ย
ก็บอกช่างศักดิ์นะว่าแบบนี้ต้องรับผิดชอบนะ

แต่กลายเป็นว่าถูกด่ากลับด้วยถ้อยคำหยาบคาย

เธอก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
ทีนี้ค่ะ ทางฝั่งร้านศักดิ์ค่ะ

นายกิติพงศ์เป็นนามสมมุติอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของร้านศักดิ์นะคะ
บอกว่าลูกค้าคนนี้นำแบบพญานาคมาให้ศักดิ์ที่แผ่นหลัง

แล้วก็ถามลูกค้าอีกครั้งว่าตกลงศักดิ์แบบนี้นะ

เขาก็บอกว่าเขาถามย้ำแล้ว
พอศักดิ์ไปแล้วกลับมาอ้างว่าไม่สวย
แล้วนำไปโพสต์ด่าทางร้านจนทางร้านได้รับความเสียหาย
แบบที่ว่าเขาส่งมาให้แต่ว่าผมผม วาดใหญ่เกินไป

ถึงก็ผมก็เอารูปที่ว่ากำลังเป็นประเด็นตอนนี้ครับที่ก็เอาให้เอาให้เขาดูอีกทีนึง
แล้วแล้วเขาก็ว่าเขาก็ว่า โอเคเขาก็ยัดคอว่า ผมก็ได้ลงได้ได้ได้การทำงานของผมไปตามที่ว่าเขาตกลงแล้วครับ

มีครับขอโทษไปสองสองครั้งนะครับขอโทษไป
เขาทักมาทุกครั้งผมก็ขอโทษทุกครั้งนะครับ
เขาก็แบบว่าแบบวันที่สามผ่านไปแล้วก็วันที่สี่เขาเขาก็ทักมาว่าว่าว่าผมอะไม่มีการรับผิดชอบอะไรแบบนี้ครับ
ตัวคนศักดิ์เขาก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้ไม่มีลูกค้ามาศักดิ์เลยค่ะ

ว่าเนี่ยลูกค้ารายอื่นที่เคยมาสักก่อนหน้านี้ก็เนี่ยผลงานเขา
อ่าทีนี้นะคะทางเจ้าของร้านก็ต้องไปพบพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ

บอกว่าดูแผ่นหลังของลูกค้าแล้วมันไม่เหมาะกับตัวลายศักดิ์ที่ให้มาก็เลยบอก
เอาแค่ย่อแบบนี้อย่างนี้ได้ไหม แต่มันไม่ใช่ย่อในแบบเดิมแล้วมัน ค่ะ
เล็กลงไงมันเป็นเหมือนตัวอื่นที่มันอวบกว่าเดิมอะไรอย่างนี้
แต่คนศักดิ์ก็อ้างว่าก็ที่ย่อแล้วก็เป็นรูปแบบใหม่ก็ให้ตัวผู้หญิง
คนนั้นดูแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ้างแบบนี้กันนะนะ ถูก ถูกนะ คะ อ่าแต่เขาไปแจ้งความแล้วก็ต้องไปว่ากันต่อทางนั้นนะ นะ นี่ถ้าผม เป็นพวกร้านคลินิกเสริมความงามดังๆนะผมจะรีบไปหาผู้หญิงคนนี้เลยนะ อ่าเนี่ยเราลบแบบเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้านอะไรอย่างนี้เลย ไปลบรอยสัก มันไม่ง่าย